ไปดูความคืบหน้าคดีที่พ่อค้าวัววัยหกสิบแปดปีถูกยิงเสียชีวิตที่เพชรชบุรีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ท้องที่ของสพบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
ก็ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นผู้ชายนะครับ
ก็ไปตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตชื่อในชั้น นามสกุล พรมนวลละอองอายุหกสิบแปดปีนะฮะ
เป็นชาวตะบนปึกเตียนอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมมสองนัด เข้าที่ปากกับกกหูซ้ายนะฮะอย่างละหนึ่งนัด
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนสองปลอกตกอยู่นะครับที่เกิดเหตุยังพบเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
คดีนี้ ตำรวจบอกว่าก็พอจะ รู้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะครับจากหลักฐานในที่เกิดเหตุตอนนี้มุ่งไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะ
ญาติผู้ตายวันนี้ทุกคนก็ไปร่วมกัน ประกอบพิธีศพให้กับผู้ตายที่วัดดอนเตาอิดในตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายางนะฮะ
ก็ไปเตรียมสถานที่เอาไว้เพื่อรอรับศพเพราะว่าตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าน้องชายเนี่ย ถูกยิงจนเสียชีวิตเพราะอะไร
พี่ชายอายุแปดสิบแล้วนะผู้ตายอายุหกสิบแปดไม่คิดว่าน้องชายจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ยืนยันว่าที่ผ่านมาน้องชายไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกับใครมาก่อน
ปกติเขาเป็นคนยังไง เขาก็ดีมีเขาถามเรื่องนี้เขาก็ได้ มีเรื่องมีราวอะไรแต่
ครับครับแล้ววันนี้ที่มีเรื่องมีราวจนเสียชีวิตนี่เรารู้ไหมว่าสาเหตุมาจากอะไร ไม่รู้ รู้มีแหละ
ทีนี้ทางลูกชายของผู้ตายนะครับลูกชายชื่อนายบุญช่วยอายุสามสิบสี่ปีบอกว่า
พ่อเนี่ยมีอาชีพค้าขายวัวก็ค้าขายวัวมากว่ายี่สิบปีแล้ว
วัวมาลงในคอกที่เกิดเหตุที่ถูกยิงเสียชีวิต
ก็จะเอามาขายให้กับชาวเพชรบุรีที่แวะเวียนเข้ามาซื้อ
ยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ถ้าจะมีก็มีเรื่องเดียวที่ลูกชายคิดว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุให้พ่อถูกยิงเสียชีวิต
ก็คือก่อนหน้านี้ พ่อได้ไปเป็นผู้ใหญ่ในการเจรจาเรื่องงานมงคลสมรสให้กับหลานชาย
แล้วก็นัดวันกันไว้แล้วว่าจะจัดพิธีวันไหนอะไรยังไง
ซึ่งก็ทราบมาว่าทางฝั่งผู้ใหญ่ฝั่งผู้หญิงโทรมาประสานขอที่อยู่ของพ่อ
บอกว่าจะนัดเจรจาเรื่องการจัดงาน
พ่อก็บอกว่าก็มาเจอกันก็ได้ ก็นัดกันเมื่อเย็นเมื่อวาน
แล้วตัวเองก็มารู้ข่าวนี่แหละว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตที่คอกวัว
ส่วนพยานบุคคลในพื้นที่ในระแวกนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสักช่วงบ่ายมีรถยนต์ขับแวะเข้ามาหาผู้ตาย
แล้วก็เห็นว่ามีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแถวแถวคอกวัวของในชั้นผู้ตาย
ซึ่งชาวบ้านเขาจะมาติดต่อขอซื้อวัวพอดี
ก็พบว่าอ้าวนอนตายแล้ว เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีพลตำรวจรีเทียนชัยคามปโส
บอกว่าแนวทางการสืบสวนก็คงจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว

เดี๋ยวก็จะดูก่อนว่ามันจะมีเหตุอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่อย่างไร
เรื่องเงินที่พบในที่เกิดเหตุเนี่ยอันนี้เป็นเงินที่ชาวบ้านเขามาซื้อวัวเก้าตัว

แต่ตอนนี้แกะรอยจนรู้ตัวมือปืนคนนี้แล้วนะครับ
ซึ่งมีรายงานว่ากำลังจะมอบตัวกับสพบ้านลาดอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าตกลงแล้วมูลเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่